กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ในการที่จะรับเรื่องราวต่างมาพิจารณา
และก่อนเสนอไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในช่วงประมาณวันสองวัน หรือประมาณช่วงสัปดาห์หน้านะครับ

ครับสวัสดีครับคุณพิรวัตรครับท่านผู้ชมครับ
ท่านครับณขณะนี้สังคมตั้งคำถาม

อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้คดีขับรถเร็วเกิน

ในในคดีนี้ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นมานานแล้ว

แล้วขณะที่เราทำคดีที่ของพระอินราชาเนี่ย
ก็เกิดกระแสข่าวมาว่า
คดีของทายาทกระทิงแดงที่สอนอทองหล่อนั้น
ตำรวจปล่อยให้คดี หมดอายุความโดยไม่สามารถที่จะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
มาส่งพนักงานอายการเพื่อไปฟ้องต่อสารได้นะครับ
ก็ปรากฏเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็สังคมก็ตั้งคำถาม

วันนี้ที่เราเดินทางไปที่สนทองหล่อเนี่ย
ก็ขอดูสำนวนคดีที่เขาทำทั้งหมดเดิมไว้ทั้งหมด
ดูชื่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเดิม
แล้วก็ดูว่าข้อหาต่างที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเดิมเนี่ย
ได้มีความเห็นสั่งฟ้องเสนอไปพนักงานอายการเนี่ย

ก็ข้อหาขับรถเร็วที่ขาดอายุความเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในสี่ข้อหาที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนได้สรุป
มีความเห็นไปยังพนักงานอายการนะครับ
ตอนนี้ประเด็นก็คือว่าเราให้เวลาผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
สองวันคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ครับ
ที่จะไปตรวจสอบว่ากระบวนการทำงานของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
หรือว่าพนักงานสืบสวนคนหนึ่งคนใดเนี่ย
ในการที่จะกำหนดให้มีความเห็นสั่งฟ้องในสี่ข้อหาที่เสนอพนักงานอายการไปเนี่ย
แต่ละข้อหาเนี่ยมีพยานหลักฐานที่จะรองรับชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ทำไปตามจัญญบันของพนักงานสอบสวนที่ควรจะเป็นว่า
ในข้อหาคดีต่างเนี่ยพยานหลักฐานเป็นอย่างไรเพราะสังคมก็ตั้งสันนิษฐานไว้
ตำรวจช่วยเหลือผู้ต้องหาในการทำคดีมันอ่อน

เพื่อที่จะได้ไปไม่ฟ้องกันเมื่อขึ้นสารอะไรต่าง
นั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการตำรวจนครบานว่า
ท่านจะต้องไปดูว่าสี่ข้อหาเนี่ย

พนักงานสอบสวนเนี่ยได้ใช้
จิตวิญญาณของความเป็นพนักงานสอบสวน

โดยเฉพาะข้อหาสุดท้ายคือ
ข้อหาขับรถเร็วที่ขาดอายุความไป
แล้วไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหา
มาส่งพนักงานอายการเพื่อฟ้องต่อสารนั้น

ด้วย เหตุอะไรอย่างไรนะครับ ครับท่านครับ

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ยืนยันชัดเจนว่าฟันธงเลยว่า
พนักงานสอบสวนบกพร่องในหน้าที่ อันนี้

ตอนที่ท่านพูดเนี่ยผมก็นั่งอยู่ด้วยนะครับ คือเรา
เราก็พยายามที่จะกำหนดประเด็นในการที่จะตรวจสอบดูแล

ทั้งผู้ตายด้วยซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจทั้งกระบวนการดำเนินการเพราะเราต้องการที่จะ
ความโปร่งใสสุจริตเป็นธรรมหรือไม่อย่างไร แต่ที่ท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านท่านบอกว่า เท่าเท่าที่ท่านฟังหรือเท่าที่ท่านดูในเบื้อง
ต้นอะไรต่างเนี่ยท่านเชื่อว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
น่าจะมีข้อบกพร่องนะครับน่าจะไม่ถูกต้องซึ่งผม
ก็บอกว่าโอเคท่านใจเย็นท่านใช้เวลาสองวันนี้ไป
ตรวจสอบดูไปถ่ายถามลูกน้องท่านไปถ่ายถามคณะพนัก
งานสืบสวนสอบสวนเดิมว่าทำมาอย่างไรแล้วก็ท่าน
ก็เอาสำเนาสำนวนทั้งหมดเนี่ยกลับไปด้วยนะครับแล้ว
ท่านก็บอกผมว่าภายในสองวันเนี่ยท่านจะทำให้แล้ว
เสร็จแล้วก็เช้าวันจันทร์เนี่ยท่านก็จะนำเสนอข้อ
มูลทั้งหมดรวมถึงผลการพิสูจน์ผลการตรวจสอบอะไร
ต่างถ้ามีข้อบกพร่องท่านจะชี้มาว่าใครบกพร่อง
อะไรอย่างไรสมควรได้รับโทษแบบไหนอย่างไร
ท่านก็จะเสนอท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติโดยผ่านผมมานะครับในเช้าวันจันทร์
ซึ่งผมก็จะดูแล้วก็จะสรุปเสนอท่านผู้จัดการตำรวจชาติ

ท่านครับโดยปกติแล้วในห่วงเวลาของการทำงาน

กระบวนการขั้นตอนหลักต้องทำอะไรบ้าง
แล้วก็กำหนดช่วงระยะเวลานานแค่ไหนครับท่าน
คืออย่างนี้ครับวิธีการในการสอบสวน
กระบวนการในการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น
ที่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเนี่ยเราก็จะดูเรื่องคดีนะครับ
เรื่องโทษนะครับแล้วก็เรื่องอายุความนะครับ
แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะได้มีกำหนด
เขาเรียกว่ากำหนดกรอบในการทำงานอยู่แล้วว่า
คดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลากี่วันในการสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานถ้าไม่สามารถที่จะดำเนินการ
แล้วเสร็จจะต้องร้องขอต่อสารเพื่อขยายเวลาต่าง
อันนี้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายอยู่แล้ว
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พนักงานสอบสวนวันนี้เขาก็ชี้แจงว่าเขาทำในกรอบของกฎหมาย แต่อันนั้นก็อยู่ในกรอบของกฎหมายจริง แต่ที่
กลับมาดูประเด็นก็คือว่าในเนื้อหาของสำนวนการสอบสวน เรื่องพยานหลักฐานต่างๆ ที่พนักงานสอบสวนนำมารวบรวมไว้ในสำนวนการสอบสวน
เราอยากจะรู้ว่าพนักงานสอบสวนได้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง
ในการที่จะหาพยานหลักฐานต่างมารองรับข้อหา
ที่ตัวเองได้มีความเห็นสั่งฟ้องไปครับ
นั่นแสดงว่าเดี๋ยวรอวันจันนี้
ท่านจะได้รับเรื่องที่ส่งมาจากการตรวจสอบ
จากรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถูกไหมฮะ
ว่าพนักงานสอบสวนทำหน้าที่บกพร่องหรือเปล่า
หรือ หลักฐานเอกสารต่างๆเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมาต้องครับ
อันนี้คือหลักที่เราพอจะสันนิษฐานได้

ประเด็นอื่นสาเหตุอื่นเนี่ยไม่มีเพราะว่ากรอบเวลาอะไรต่างเนี่ย
พนักงานสอบสวนเท่าที่ผมฟังเบื้องต้นในวันนี้เขาก็ยืนยันกรอบเวลาที่เขาทำงานนะครับ
แต่ว่าประเด็นจริงเนี่ยคือประเด็นอย่างที่เราคุยกัน
คือประเด็นว่าพนักงานสอบสวนได้รู้เห็นเป็นใจกับฝ่ายผู้ต้องหาหรือไม่อย่างไร

ผู้พนักงานสอบสวนได้ทำแล้วอย่างเต็มที่อะไรต่างก็ต้องอธิบายความ
หรือถ้ามีบกพร่องตรงไหนก็จะต้องบอกมา

สถานีตำรวจทั่วประเทศก็จะมีการสรุปรวบรวม
มีการวิเคราะห์อะไรต่างเหล่านี้ว่าแต่ละคดี

ก็ถือว่าเป็นการลื้อใหญ่นะครับในกรณีที่คดีเมาแล้วขับ
แล้วมีเหตุให้คนเสียชีวิตอันนี้ก็ผมคิดว่า
ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจากสถานีตำรวจนครบานทองหล่อในวันนี้นะครับ
แล้วเราก็จะติดตามดำเนินการกับทุกสถานีตำรวจต่างทั่วประเทศ
เพื่อที่จะ เซ็ตระบบมาตรฐานในการทำคดี
ในการดำเนินการกรณีที่ผู้ต้องหาเมาแล้วขับ
แล้วก็ไปประมาทหรือจะอะไรต่างทำให้มีผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเป็นการเสียชีวิตที่เกิดจากการมืนเมาซึ่งเป็นอันตรายมาก
เพราะว่าเหตุการณ์ต่างเหล่านี้จะเกิดกับใครก็ได้นะครับที่
ที่ผู้ต้องหานั้นเป็นผู้ที่เมาแล้วขับครับ
ซึ่งการรื้อแฟ้มคดีใหญ่ในรอบนี้เองเนี่ยทั่วประเทศตอนนี้

มีคดีที่เมาแล้วขับขับรถเร็วขับแล้วประมาท

คือ คือเรายังไม่ทราบ ตัวเลขที่ชัดเจน เพราะบางคนกังวลแทน
แต่วันนี้ดูจากที่ของสนทองหล่อเนี่ยก็จะมีคดีนี้คดีเดียวนะครับ
ในรอบตั้งแต่ปีห้าสามเป็นต้นมานะครับ
สำหรับคดีในเมืองใหญ่หรือที่อยู่บนเส้นทางหลวงเนี่ย
ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับที่ดูแลเส้นทางหลักอะไรต่าง
เหล่านี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะที่เป็นเมืองใหญ่อำเภอเมืองจังหวัด
นครราชศรีมาเชียงใหม่อะไรต่างเนี่ย
ก็จะมีพอสมควรซึ่งอีกสักวันสองวันเนี่ยเราน่าจะ จะได้ข้อสรุป
เจนครับว่าทั่วประเทศเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสามเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีคดีเมาแล้วขับแล้วก็ทำกระทำอะไรต่างเหล่านี้ไปทำให้คนเสียชีวิต
มีซะมากมายก็จะเป็นดัชนีชีวัตรส่วนหนึ่งที่ทางรัฐบาล
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็คงจะใช้เป็นข้อมูลในการที่จะพิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับ กับ
กรณีที่จะต้องไปดำเนินการกับผู้ที่เมาแล้วขับแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียชีวิตครับ
ท่านครับผมถามเผื่อแทนประชาชนแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดรื้อใหญ่รอบนี้แล้วเนี่ย
เกิดไปพบว่ามีคดีลักษณะคล้ายๆกันคือขับรถเร็วขับรถโดยประมาท
เมาแล้วขับแล้วขาดอายุความหมดอายุความไปแล้ว เอาผิดย้อนหลังได้ไหมครับ?
คืออย่างนี้ฮะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าคณะพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนคนใดคนหนึ่งที่ทำสำนวนแล้วก็ทำให้สำนวนขาด
หรือว่าไม่สามารถที่จะนำผู้ต้องหามาฟ้องได้ไม่ว่ากรณีใดต่างก็ตามเนี่ย
จะต้องถูกตรวจสอบในทุกกรณีนะครับซึ่งท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้สั่งให้เจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ตั้งเรื่องแล้วก็พิจารณาดำเนินการ
เกี่ยวการจัดตั้งคณะบุคคลในการที่จะตรวจสอบดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับว่าหากพบข้อบกพร่องของพนักงานสอบสวน
ในการดำเนินการเกี่ยวคดีนี้หรือว่าไม่ทำสำนวนการสอบสวน
ด้วยความรอบครอบถี่ถ้วนตามจัญญบันของพนักงานสอบสวนนั้น
จะต้องพิจารณาถูกพิจารณาโทษทันในทุกกรณีครับ
ครับ สุดท้ายครับสั้นๆ อัปเดตความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคดีหน่อยครับ
หลายคนฝากคำถามมาเหมือนกันว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
คดีเบนส์ชนฟอร์ดท่านลงพื้นที่ไปเองด้วย
แล้วก็ติดตามคดีมาอย่างต่อเนื่องแต่ช่วงนี้
พื้นที่ข่าวเรื่องนี้เงียบไปนะครับตอนนี้เป็นยังไงครับท่าน
ครับก็คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ขณะนี้พยานหลักฐานเกี่ยวความเร็วของรถนะครับ
เกี่ยวกับพฤติการของผู้ต้องหา
แล้วก็เกี่ยวกับในส่วนต่างที่เกี่ยวข้องกับกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็สถาบันนิติเวศเนี่ยเราได้พยานหลักฐานมาค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ
ก็เหลือแต่ผู้เชี่ยวชาญที่จะต้องมาตรวจสอบรถที่เกิดเหตุนะครับ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเพื่อความสบายใจของของท่านผู้ชมนะครับว่า
กรณีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
เรามารวมกลุ่มกันประมาณเก้านายซึ่งจากการที่ผมได้ตรวจสอบ
อยู่ระหว่างกระบวนการที่จะ มีข้อคิดความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญบ้าง
หรือว่าจะประจักษ์พยานบางคนบ้างที่เพิ่มเติมเข้ามาภายหลัง
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนหนึ่งที่ส่งคลิปเข้ามาเพิ่มเติม
วันนี้เราก็จะต้องตรวจสอบเพื่อให้เกิดความชัดเจน
แล้วก็จะหาพยานหลักฐานให้มากที่สุดที่จะดำเนินการกับผู้ต้องหาในคดีนี้ครับ
ได้ครับท่านช่วงนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ